จากเหตุการณ์ที่มีหนุ่มเป็นเพื่อนกันนะฮะ
ขับรถบรรทุกดินเขามีปัญหาเรื่องของค่าจ้าง
จ่ายหน้าช้าแล้วก็เอามีดสปาต้าไล่ฟันกัน
คือกินข้าวด้วยกันกินเหล้าด้วยกันอยู่ดีแล้วเมาไงคะ
เป็นเพื่อนกันนี่แหละนะครับคุณผู้ชมสุดท้ายมีคนหนึ่งเสียชีวิตนะฮะ
ล่าสุดญาติก็เดินทางไปรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
ทางครอบครัวได้มีการตั้งศพของนายสุชาติผลเจริญอายุสามสิบแปดปี
เป็นอาชีพคนขับรถบรรทุกดิน
ก็ไปตั้งอยู่ที่สาราประดังกระดังงานะครับ
อยู่ที่วัดไร่เกาะต้นสำโรงอำเภอเมืองนครปฐม
ก็มีครอบครัวกับญาติพี่น้องไปร่วมงาน
ทีมข่าวก็มีการไปคุยกันกับนางสนทยา
ซึ่งเป็นภรรยาของนายสุชาติผู้เสียชีวิต
เธอก็เล่าให้ฟังทางน้ำตานะฮะบอกว่าก็มีลูกกันห้าคน
คนโตเนี่ยสิบเจ็ดแล้วพิการทางหู
คนที่สองที่สามเป็นแฝดอายุสิบหกปี
คนที่สี่อายุแปดขวบและคนสุดท้องอายุเจ็ดขวบก็ปกติแล้วเนี่ย
จะเป็นเสาหลักของครอบครัวครับไปทำงานที่กรุงเทพ
แล้วก็ส่งเงินกลับมาให้ลูกกับคนในครอบครัว
ก่อนเกิดเหตุก็ทราบแต่เพียงว่าสามีคุยกันกับผู้ก่อเหตุก็เป็นเพื่อนกัน
ทวงถามเรื่องของค่าจ้างเพราะว่าจะรีบส่งเงินนี้กลับมาให้ลูกเมียไง
ก็เลยถามเรื่องของค่าจ้าง แต่ว่าคู่กรณีเนี่ยกลับตอบกลับมาว่า
ยังไม่สิ้นเดือนจะรีบอะไรนักหนาล่ะนะ
เธอเองก็บอกว่าเธอเข้าใจนะสามีคงเป็นห่วงลูกมากไง
คือทำงานแล้วก็ต้องการเอาเงินกลับส่งให้กับลูกกับเมีย
ก็เลยทวงถามไปเพราะว่าต้องการเอาเงินส่งมาให้นะฮะ
ไปฟังเสียงภรรยาของผู้เสียชีวิตนะครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่เธอยังคาใจอยู่คือเรื่องของระบบการจ่ายค่าจ้างครับ
ตามจริงแล้วเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของเสมียนนะครับ

เขาบอกว่าต้องมีการฝากเงินไว้กับอีกคนหนึ่ง

ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งที่ผ่านมาแล้วเนี่ย
เห็นมีการโอนเงินให้ตามปกตินะครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยเธอก็ขอความเป็นธรรมจากตำรวจด้วย
เพราะว่าเธอเองไม่รู้เรื่องของกฎหมาย
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะตามเรื่องอย่างไรนะฮะ
อนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มาช่วยครอบครัว
แล้วก็เหตุการณ์ที่ทำให้สามีเธอเสียชีวิตด้วยนะครับ